มาดูกันต่อนะคะกับพี่ปิ๋มซีโฟ
จำได้ไหมคะอาทิตย์ก่อนโอ้โหฮือฮามากกับคลิปสอนเต้น

เขาบอกว่าเป็นคลิปนะคะที่ว่าขมิบแล้วจะทำให้ช่องคลอดมันกระชับ
ด่าว่าเป็นดาราเกรดล่างบ้าง
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ปิ๋มซีโปเนี่ยจะมีงานแดนออกสื่ออีก

นาจารย์ คือ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาคุยเฮ้ยตีมันจะเป็นอย่างนี้อย่าง
แบบนี้อีกแหละวันอังคารนี้พี่พี่ไม่กลัวเหรอคะสังคมจะมาด่าตำรวจจะมาจับ อันนี้ทำใจทำใจ
หนักมากค่ะก็ก็ทำใจไว้แล้ว แล้วทำหน้าทำไมไม่ทำก้นก้นเหี่ยวจังเลย นี่ไง อยากจะให้มาดูใกล้ๆว่าเหี่ยวหรือเปล่าดู
ในนั้นมันอาจจะไม่ชัดแน่ ค่ะสิบโมงเช้าเดี๋ยวติดตามกับบันเทิงไทยรัฐโอ้โหเดี๋ยวได้ฮือฮากัน
นอนเลยเนาะ ข้อหาอนาจาร คุณพี่ตำรวจไปเชิญตัวด้วยไหมหรือว่า
นี่ก็โดนหนักเหมือนกันนะ ก็ต้อง รอดูเนาะอย่างที่บอกไปค่ะ ก็ต้องรอดูต่อไป